ซินเจียยู่อีซินนี้ฮัวไช้ใกล้ตรุษจีนแล้วค่ะ

น้องออกแบบนะคะก็มาสวัสดีปีใหม่บันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ
พร้อมกับมาอัปเดตรายได้หนังด้วย
แถมผู้กำกับคุณเต๋อนวพลนะคะก็ยังเตรียมบินพาไปฉายที่เทศกาลหนังนะคะ

เพราะว่าไปบางโรงเนี่ยเขาเกลียดกันทั้งโรงเลยนะ
เออนะคะแล้วก็ปีนี้ค่ะจะมีภาพยนตร์เรื่องใหม่กับภูมิกับพี่บาท
ชอบที่ทุกคนมีทั้งคนรักแล้วก็เกลียดชีน

ทั้งโรงเลยพี่แจ๊ค

ดีใจ แฮปปี้มากค่ะ
ไม่ว่าจะคนแบบจะด่าออกแบบมาหรือว่า จะอะไรก็ตาม
ก็เดี๋ยวติดตามหนังพี่บาสอีกเรื่องแล้วกันนะคะ
ซึ่งกำลังปั้นอยู่
ต้องรอดูนะคะว่าถือเป็นภูมิกับคู่บุญ
พี่บาทเนี่ยทำฉลาดเกมโกงดังมาแล้ว